ลงใต้ไปหาขนมเหมือนกันแต่ว่าหายากนิดนึง ยังไง
เพราะว่าเป็นขนมเก่าแก่ขนมโบราณอยู่ที่จังหวัดสตูลแต่ว่าเขาขายมานมนานแล้วเพราะว่า

ปัจจุบันนี้อีกอย่างหนึ่งก็คือขนมชนิดนี้มันเป็นขนมมงคลค่ะมีความหมายถึงการมี
อายุมั่นขวัญยืนด้วย เพราะฉะนั้นเวลาคุณจะได้ทานขนมเนี้ยในเดี๋ยวนี้ เราก็อาจจะได้ทานในช่วงเทศกาลสำคัญอย่างเช่น ตรุษจีน งานแต่งหรือ ว่างานมงคลของชาวจีนนะคะ คุณผู้ชมดูนะ ครับ อืม อะไรอ๋อ ครับ ครับ
จากนั้นผสมสีส้มหรือแดงลงไปซึ่งเป็นสีผสมอาหารนะ
ใส่ลงไปนิดหน่อยแล้วก็ใส่น้ำมันพืช
แล้วก็นวดให้เข้ากันให้มันมีความเหนียวหนืด
คุณเห็นไหม ใช่พอทำแป้งเสร็จพักไว้ก่อนแล้วก็นำถั่วซีกที่กวนกับน้ำตาล ส่วนเนี่ยไส้
มาปั้นเป็นลูกให้เป็นไส้แบบเนี้ยหลังจากนั้นก็นำแป้งที่พักมาห่อ
ห่อไส้ให้มิดแล้วกดลงในพิมพ์ค่ะนี่ปั้นเสร็จมันจะเป็นกลมเห็นไหมคุณ
พอกดลงในพิมพ์เราก็จะเห็นว่ารูปร่างคล้ายกับหลังเต่า
กดลงไปแบบนี้ ใช่แล้วสุดท้ายก็คือนำใบตองมารองอีกทีหนึ่ง นั่นคือพิมพ์
ทาน้ำมันด้วยเสร็จป๊าบเอาไปนึ่งค่ะขั้นตอนเยอะนะ
นำไปนึ่งประมาณ สิบถึงสิบห้า นาที เพราะว่า ไม่ ที่ต้องทาน้ำมันเนี่ย เพื่อให้มันมันวาว
แล้วก็ไม่ให้มันติดเพราะมันเป็นแป้งข้าวเหนียวถ้ามันอยู่ใกล้กันมันจะติด
เดี๋ยวมันจะติดกับใบตองตอนกินเข้าไปมันก็จะกินใบตองเข้าไปด้วย
ทำไมคุณไม่เอาใบตองยัดไส้เลยล่ะคะอย่างนั้น จริงแล้วคือสมัยก่อนเขาจะใช้แบบว่าใบตองรองอยู่แล้ว
เพราะว่ามันไม่มีพวกกระดาษหรืออะไรอย่างนี้คุณนึกออกไหม
แล้วก็นึ่งเสร็จก็คือออกมาหน้าตาสีสันสวยงามเป็นขนมเต่าโบราณรสชาติอร่อยด้วยนะคะ ครับ
ส่วนราคาขายคุณป้าเขาขายอยู่ที่ชิ้นละห้าบาท

แล้วก็ทำส่งไปขายที่ตลาดสดเทศบาลเมืองสตูนด้วย
แล้วก็ไปตระเวนขายตามบ้านคนจีน
เขาจะมีเจ้าเก่าเจ้าประจำที่เขาแบบซื้อกันบ่อย

มีเพียงคุณป้าวันธนีเจ้าเดียวเท่านั้นที่ยังทำขายอยู่
ใช่ถูกต้องแล้วมันเป็นสูตรโบราณที่มาจากมาเลเซียด้วยค่ะ
ส่วนใครที่ดูแล้วอยากจะลิ้มลองก็ตามไปกันได้
แต่บอกก่อนนะว่าต้องรีบไปนะคะ
เพราะว่าป้าเขาบอกว่าวันหนึ่งทำไม่เยอะหรอกมาช้าก็หมดเท่านั้นเอง
ป้าเขาก็ทำเขาก็เหนื่อยเหมือนกันนะแต่เขาก็ยังทำด้วยใจรัก
ใช่เพราะว่าอยากจะสืบทอดสูตรโบราณที่แบบตัวเองมีความรู้อยู่
แล้วก็นำอาหารขนมอร่อยให้แบบว่าทุกคนได้ทานกันสืบทอดกันเอาไว้
มันหาทานยากมากแล้วจริง
ไปลองทานดูนะถ้ามีโอกาสหรือใครเคยทานแล้วผมว่าอย่ารอช้าส่งข้อความไลน์มาคุยกัน ใช่
บอกกันหน่อยว่ารสชาติจริงเป็นยังไงเพราะต้องยอมรับผมเองแล้วก็น้องใบตองก็ไม่เคยทาน
มันหายากจริงในกรุงเทพน่าจะหาไม่ได้เลยอะค่ะ